คู่นี้เนี่ยโอเคตกลงปรงใจกันแล้วว่าในอนาคตเนี่ยจะต้องมีข่าวดีอย่างแน่นอน
แล้วต้นธนสิทธิ์เนี่ยดูเหมือนว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมาครอบมาครองหัวใจกันเลย
ซึ่งนักข่าวเขาถามว่าเออเรื่องหัวใจเป็นยังไง
แม้จะอยู่คนละเวทีแต่ว่าเขาอยู่สังกัดเดียวกันนะคะ
ซึ่งทั้งคู่ก็ได้อัปเดตให้บันเทิงไทยรัฐฟังว่าแม้ว่า
เพื่อนร่วมบ้านบางคนจะทยอยเป็นศิลปินอิสระ
แต่กับทั้งคู่เนี่ยยังไม่คิดจะไปไหนเพราะว่าทุกอย่างยังคงแฮปปี้ดี
แถมงานเพลงที่กำลังโฟกัสก็มีให้แฟนได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
เราไปฟังกันให้เคลียร์เลยดีกว่าค่ะ
งงยิ่งกว่าเราอีกนะคะ คุณ พี่แจ๊ค ว่าคุณเอายังไงบอกดิฉันมาสักทางหนึ่งจะผู้หญิงหรือว่าผู้ชายกันแน่ เออได้ละค่ะคุณผู้ชมแหมนนท์ก็มีพัฒนาการเรื่อยๆนะ ใช่
แต่เราเห็นตั้งแต่เด็กตอนนี้แหมหน้าตาดีขึ้นนะคุณผู้ชมหล่อขึ้นหุ่นดีขึ้นมีโอกาสได้ไปถ่ายบงถ่ายแบบเดินบงเดินแบบ